ไปต่อที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะหลานชายคนนึงขี่รถไปที่ร้านขายของชำที่เป็นของน้าเขยค่ะ
กะว่าจะไปซื้อบุหรี่มาสูบซะหน่อยไปถึงปุ๊บเจอน้าเขย
รัวยิงแปดนัด ตายคาที่เลยนะคะแล้วน้าเขยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านชำในพื้นที่ตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจับภาพเอาไว้ได้อะค่ะ
นั่นคือน้าเขยนะคะหรือว่าในบนค่ะ ในบนนี่อายุห้าสิบปีนะ
ส่วนหลานชายเนี่ยคือในเจมส์อายุสามสิบสองปีค่ะครับ
นายบนคนนี้เนี่ยตอนแรกนี่นี่เห็นไหมชักปืนแล้วเดินไปปุ๊บชักปืนหนึ่งนัดปุ๊บ
ยิงกลางหลังเปรี้ยงหนึ่งนัด หลังจากนั้นรัวต่ออีกเจ็ดนัดเขาตายคามอเตอร์ไซค์เลยค่ะนี่
แล้วผู้หญิงเสื้อส้มนี่คือภรรยาในบนนะพยายามมาทั้งดึงทั้งรั้งทั้งห้ามทั้งกรีดร้องแต่
ไปแล้วแปดนัดอะค่ะเอาไม่อยู่จริงจริงอะค่ะหลังจากก่อเหตุเสร็จในบนก็เดินไปเข็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองอะ
แล้วก็หนีไปเลยนะคะในบนนี่ ดูเข็นออกมาแบบใจเย็นเลย
ส่วนหลานอะคือตายคามอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะส่วนฝั่งภรรยาในบนนี่คือวิ่งไปบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ
เรียกเพื่อนบ้านบอกโทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยมาช่วยกันหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้อะค่ะ ทีมข่าวเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่ในบนยิงในเจมส์เสียชีวิตนะคะ
เป็นภาพจากเพื่อนบ้านค่ะนี่เขาตายคามอเตอร์ไซค์เลยอะ
คล่อมอยู่แบบเนี้ยค่ะคือโดนเจาะยิงแบบประชิดอะครับ
ไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะคะ วงจรปิดอีกมุมเนี่ยจะเห็นตอนที่ภรรยาของในบนน่ะ
รีบข้ามถนนให้เพื่อนบ้านช่วยโทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่อะค่ะ คือเธอพยายามวิ่งมาบอกเพื่อนบ้านให้ช่วยหน่อย
เธอเองก็ช็อกมากนะคะ เธอช็อกจนถึงขั้นล้มตัวลงนอนบนแคร่หน้าบ้านเลยอะค่ะ อันนี้ชาวบ้านที่มานอน
คือทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ นั่นนะคะนั่นน่ะลงไปนอนนิ่งเลยเห็นไหม
เราเอาลูกศรชี้ไปให้คือลงไปนอนอยู่ที่พื้นแล้วอะ อีกมุมนึงค่ะ
เป็นวงจรปิดจากบ้านที่อยู่ในระแวกที่เกิดเหตุนะคะในมุมนี้จะได้ยินเสียงปืน
เมื่อกี้นี่คือนัดแรกแล้วภรรยาก็วิ่งมาพยายามดึงพยายามห้ามอะ
เนี่ยค่ะอีกมุมนึงก็จะเห็นวินาทีที่ในบนนะคะ
หลังจากเข็นมอเตอร์ไซค์ออกมาจากร้านชำแล้วเนี่ย
นี่แหละค่ะขี่ไปเลยเห็นไหมน่ะหนีไปเลย
ก็ตรวจสอบพบว่าในเจมส์ผู้ตายเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่หลัง แปด นัด
มีหัวกระสุนตกอยู่จำนวนนึงแล้วก็ปลอกกระสุนขนาดสิบเอ็ดมม.
อยู่สิบสองปลอกค่ะ ตำรวจสภวังสะพุงวันนี้ก็เลยระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบนายไล่ล่าตัวในบนนะคะ
จนรู้ว่าไปซ่อนตัวอยู่บ้านเพื่อนที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัว
จังหวะที่ตำรวจคุมตัวได้อะค่ะในบนเอาแต่ร้องไห้แล้วพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ
แม่ช่วยด้วยผมฆ่าคนตาย ร้องหาแม่นะคะ
ช่วยยังไงคนที่ต้องร้องให้ช่วยคือคนที่ถูกฆ่าหรือเปล่า
หลายคนตั้งคำถามนะคะตำรวจตรวจพบอาวุธปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
ปืนขนาดจุดสองสองติดลำกล้องอีกหนึ่งกระบอกปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
เครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนนึงค่ะ ก็นำตัวในบนเนี่ยไปสอบปากคำที่สภ.วังสะพุง
ระหว่างที่ถูกควบคุมตัวนะเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวเลยพี่อุ๋ย
ร้องไม่หยุดตั้งแต่โดนจับจนมาถึงสพเนี่ยครับ
บอกสำนึกผิดแล้วที่ยิงหลานของตัวเองถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแลกชีวิตตัวเองกับหลาน
ตำรวจก็ถามว่าแล้วยิงเขาทำไมไปจ่อยิงเขาแปดนัดขนาดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
บอกมันเป็นปัญหาเรื่องที่ดินที่สะสมมานานระหว่างตัวเขากับครอบครัวของคนตาย
วกกับตอนนั้นน่ะคนตายขี่รถมาจะมาหาซื้อบุหรี่ใช่ไหมอ่า
ร้านของเขาแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อบุหรี่อันนี้ยี่ห้อนี้ไม่มีขาย
ผู้ตายก็เดินสวนกลับมาด้วยคำหยาบไงว่าร้านค้าอาเฮียอะไรคำหยาบนะ
ร้านค้าเฮียอะไรไม่มีขาย ผมเลยบันดาลโทษะ ยิงเลย
และยังบอกยังอ้างอีกว่าครอบครัวคนตายทำคุณสัยใส่ผม
รู้สึกว่า ผมผิดมาก โอเคไม่เป็นไร ผมผิดผิดมากมากเลย

จะซื้อบุหรี่มีไปเอาบุหรี่ให้หน่อย
ผมก็บอกว่ามันไม่มีก็คือผมไม่ขายเพราะคนขายมันนอนแล้ว
ผมก็นั่งกินเบียร์ มันบอกว่า ร้านทำไมไม่มี
ก็จบเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ประเด็นเรื่องบุหรี่ทำให้เรา
เรื่องศัยศาสตร์นะครับมันหนัก
คือถ้าเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
คือในบนนั่งอยู่ตรงแคร่ในมือเหมือนถือปืนอยู่ด้วย
ส่วนหลานอะพอขี่รถมาถึงปุ๊บในบนลุกปั๊บขึ้นลำปุ๊บเนี่ย
แล้วเดินไปเลย เลยไม่รู้ว่าเขาไปทะเลาะกันเรื่องบุหรี่ตอนไหน
นายประยูนพ่อของคนตายเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
ก็ญาติกันทั้งนั้นในบนคนก่อเหตุที่มายิงลูกเขาก็ญาตินี่แหละ
แต่ในบนเสพยาขายยาด้วยอันทภาณ
ครอบครัว หลานก็ยังเล็กอยู่เลยนี่นายบนเคยขู่ฆ่ามารอบนึงแล้ว
กันยายนปีก่อนเพราะไม่พอใจเรื่องซื้อที่ดิน
จะมาบอกว่าลูกไปขอเงินภรรยาร้อยบาทเพื่อจะไปเติมเงิน
แล้วดูสิมันต้องมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เพราะในบนหัวหมอชอบอ้าง ทำตัวแกล้งบ้าหรือเปล่า
มันเป็นคนสอนมันสูบเสียบด้วย ดี เขาสติดีไหมถามจริง
มันเป็นถึงรองรองนายกด้วย
ไอ้คนนี้ เขาบอกว่าเมียเขาเล่นคุณสัยใส่เขา โอ้ยไม่มีหรอก ไอ้บ้าเนี่ยมันไม่มีหรอก เขาสติดีอยู่ไหม
ดี มันเป็นถึงสมาชิกอบ

กมันก็เป็นมาแล้ว ไม่อดีต อืม ก็แกล้งทำไปอย่างนั้นมั้ง อืม ตอนนี้เนี่ยนะยังเป็น อดีต เหมือนเขาสติไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้ที่ เมาเหล้าหรือเปล่า เหล้าขาว

ทั้งผู้หญิงทั้งยาทั้งอะไรมันเอาทุกอย่าง
ว่าเขามีมีลักษณะอุปนิสัยยังไงจ๊ะพ่อ เจ้าเล่ห์

ทีนี้มีผู้ชายคนนึงค่ะเขาบอกว่าห้าทุ่มเมื่อคืนเนี่ย
เขาก็ขี่รถไปซื้อของที่ร้านในบนเหมือนกัน

ในบนทำไมวันนี้ตาขวางดูไม่ค่อยมีสติแถม
ถือปืนอยู่แล้วด้วยนะแล้วชี้ปืนมาทางเขาถามบอก

เสร็จปุ๊บขี่รถกลับบ้านเลยเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก

มก่อเหตุครั้งนี้ไม่รู้จริงว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
แต่ยืนยันได้ว่าสามีไม่ได้แกล้งบ้า
จิตเวทจริงรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็กินยามากว่าห้าปีแล้ว
เมื่อไหร่ที่ไม่ได้กินยาก็จะคลุ้มคลั่งโมโหร้าย

เอาว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนอื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัวฝากขังที่เรือนจำจังหวัดเลยนะคะ